เทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้แนวคิด

ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นงานที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ

การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คาดนะครับว่า
งานเที่ยวไทยที่จะจัดขึ้นตลอดทั้งปี
จะช่วยกระตุ้นแล้วก็สร้างรายได้ปีนี้

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
พระธาตุพนมจำลองขนาดความสูง สิบ เมตร

ที่ได้ในละมิตพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ของสวนลุมพินี
ให้เป็นหมู่บ้านทั้งห้าภาคของประเทศไทย
ภายใต้แนวคิดงานเดียวจบครบทั่วไทย
หวังกระตุ้นตลาดการท่องเที่ยวในประเทศ
ให้มีรายได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ทั้งปี
ไม่น้อยกว่า เก้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าเรามีความพร้อมนะครับ
มีการเริ่มตกแต่งพื้นที่ทั้งหมดนะครับ
ทุกที่เป็นสัญลักษณ์ของงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย
เฉพาะในส่วนของหมู่บ้านทั้งห้าภูมิภาคนะครับ
ซึ่งมีความสมบูรณ์ทั้งในแง่ของเวทีสาธิตนะครับ
เวทีการแสดงเวทีจำหน่ายสินค้า
ก็จะเป็นการเปิดโลกนะครับเรื่องการท่องเที่ยวในปีนี้นะครับ
ให้คนที่มาเกิดแรงบันดาลใจที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวตลอดปีใหม่นี้นะครับ
งานนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
ได้รวบรวมของดีของเด่นจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
มาจัดแสดงแบ่งออกเป็น สิบ โซนหลักค่ะ
โซนท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง

กิจกรรมของดี ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร
รวมถึงเทศกาลท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวไชน่าทาวน์
โซนถูกตกแต่งอย่างสวยงามค่ะ
ที่สำคัญยังมีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
เราได้รับความร่วมมือนะครับจากทางฝ่ายปกครองนะครับ
โดยกรุงเทพมหานครร่วมกับทางฝ่ายทหารและทางตำรวจ
ดูแลเรื่องความปลอดภัยกันอย่างเต็มที่นะครับ
แต่จริงแล้วเราจัดงานที่นี่มาเป็นนี้ปีที่สามแล้ว
นั้นขอให้สบายใจเรื่องความปลอดภัย
ว่าทุกท่านที่มาเที่ยวในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยแล้ว
จะได้รับการดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างดี
นะครับ งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม
เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาที่สวนลุมพินีค่ะ
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่า
ตลอดการจัดงาน ห้า วัน ซึ่งตรงกับวันตุดจีน
จะทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากกว่า
ปีที่แล้วถึงร้อยละสิบหรือมากกว่า เจ็ดแสน คน
จากปีที่ผ่านมามีผู้ชมงาน หกแสน คน
และคาดว่าจะมีเงินสะพัด สี่ร้อย ล้านบาท
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน